มาดูอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าคุณผู้ชมค่ะที่กลุ่มนิคมสร้างตนเอง
เลี้ยงไหมในจังหวัดสุรินเนี่ยนะคะเขามีการผลิตเอ่อ
เขาเรียกว่าเป็นผ้าห่มใยไหมทองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยด้วยนะคะ
ส้นไหมทองแล้วก็สาวเส้นไหมทองแล้วเนี่ยนะคะ
ยังเป็นโรงงานผลิตเส้นไหมทองแห่งเดียวของประเทศไทยด้วยค่ะ ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เตรียมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นั่นก็คือแทนแดนแทนแดนแท
แทนมันยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นมันยิ่งใหญ่มากคุณ
มันคือผ้าห่มจากใยไหมทองร้อย
แห่งแรกในประเทศไทยแห่งเดียวในประเทศไทย
และแห่งเดียวในโลกใบนี้
จริงคุณค่ะมันเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะมีขั้นตอนการผลิตด้วยมือทั้งหมด
ราคาเริ่มต้นค่ะผืนละหนึ่งหมื่นบาทขึ้นไปนะคะ
เพราะว่าที่จังหวัดสุรินเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องผ้าไหมยกทองอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งผ้าห่มใยไหมทองแต่ละผืนคุณผู้ชมจะต้องใช้รังไหมแฝดถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด รังเลยทีเดียวค่ะ
มีออเดอร์เข้ามาเยอะนะคะ แต่ว่าเราทำทำไปบ้างแล้ว แต่วัตถุดิบเราเรายังไม่พออะค่ะ มันต้องคัดใช่ไหม
ค่ะ เราจะใช้ไหมเหลืองทำทั้งหมดค่ะ แล้วไหม

เขาตกไปส่งเสริมมาให้ชาวบ้านเลี้ยงค่ะ

จะเป็นของบุรีรำมั่ง
แถวในสุรินทร์เราก็มีค่ะแต่หลาย ๆ ที่หลาย ๆ จุดที่เป็นของชาวบ้านที่เขา
ยังเลี้ยงอยู่ยังส่งเสริมยังมีต้นหมอนอยู่อย่างเงี้ย
คุณผู้ชมค่ะความพิเศษของผ้าห่มใยไหมทองเนี่ยนะคะ
มันดียังไงเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังชัด
จากผู้จัดการฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์
ห้างหุ้นส่วนจำกัดเรือนไหมใบหม่อนค่ะ
ข้อดีของผ้าห่มใยไหมนะคะ ก็คือรักษาอุณหภูมิภายในร่างกายเรา เพราะฉะนั้นอากาศร้อนก็ห่มได้ อากาศหนาวก็ห่มได้ เพราะว่า ลักษณะเด่นของผ้าไหมเรา
วางแผนไว้ว่า เอ่อเราจะ
เราจะมีการเขาเรียกว่า pre-order มาก
ก็คือถ้าเกิดมีลูกค้ามาสั่งเนี่ยเราก็จะผลิต

เนี่ยเราเน้นไปที่การทำมือทั้งหมดแล้ว
ก็ใช้ชาวบ้านที่อยู่ในท้องถิ่น

ถูกต้องแล้วคือหนาวก็ห่มได้ร้อนก็ห่มได้

อยากจะติดต่อขอซื้อผ้าห่มใยไหมทองแบบนี้
อดใจรอกันอีกนิดนึงนะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่นานเลยเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วนี้
รอติดตามข่าวสารเดี๋ยวตลอดข่าวเช้านี้ของเรา
รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ

ห่มใยไหมทองเนี่ยนะครับห่มแล้วดี
อย่างหนึ่งที่แน่นอนเลยห่มแล้วไม่ร้อน

เอ้าก็ทองไม่รู้ร้อน